คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านที่ศรีสะเกดร้องเรียนมา
บอกว่ามีร่างทรงค่ะเขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นฤษี
หลอกทำพิธีแล้วก็เรียกเงินชาวบ้านโอ้โหเขาสูญเงินกันไปหลายคนเลยนะคะ
แต่สุดท้ายต้องบอกว่าตำรวจบุกไปจับแล้ว
แต่ให้ไปดูคลิปคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงคนนี้ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมฟังออกไหมคะว่านี่คือสวดหรืออะไรภาษาอะไรคือคนวิจารณ์กันเยอะมากนะคะว่าเออภาษาแบบนี้มีด้วยเหรอมีอีกคลิปนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

บลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษร้องเรียนว่ามีสองสามีภรรยาอ้างตัวเป็นพ่อปู่ฤาษีและร่างทรงทำพิธีสวดมนต์ภาษาต่างดาวค่ะ
รักษาโรคให้ชาวบ้านชาวบ้านในพื้นที่เขาไม่เชื่อนะคะเขารู้สึกว่าถูกรบกวนด้วยเพราะว่าชอบทำพิธีกันตอนกลางคืนชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนแล้วก็เสียงดังมากค่ะเสียงดังขนาดไหนเดี๋ยวลองฟังกันนะคะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะปรากฏว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่อยู่
มีผู้หญิงสองคนที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าพ่อปู่ฤษีไปหาภรรยาที่ถูกส่งตัวไปดำเนินคดียักยอกทรัพย์
ที่สพเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

ข้อมูลที่พ่อปู่ฤษีตกเป็นข่าวว่าไม่จริง
ลูกศิษย์คนแรกที่ให้ข้อมูลชื่อว่านางรุ่งราวัลภูสา
บอกว่าบ้านหลังนี้เหมือนสำนักปฏิบัติธรรมอะค่ะ
ให้ชาวบ้านคนตกทุกข์ได้ยากมาทำพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิ
ก็มีพ่อปู่ฤษีหรือนายปรีดาเป็นคนนำในการทำพิธี
เขาก็อ้างว่าก็เป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ไม่ได้อวดอิทธิฤทธิ์อะไรเลย

อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังคลิปไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะภาษาที่มีการสวดมีการทำพิธีกัน

ส่วนคลิปผู้หญิงเสื้อแดงที่กรีดร้องเสียงหวยหวนนะคะ

แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะศักยันต์เต็มตัวเป็นคนมีของ

ส่วนที่พ่อปู่กับภรรยาของพ่อปู่ท่องบทสวดเป็นภาษาแปลก

ศิษย์บอกว่าเป็นภาษาเทพค่ะ
ภาษาเขาอะค่ะภาษาของท่านเอง
ก็เหมือนที่ไปสวดพวกครูบาอาจารย์สวด
เขาก็จะเป็นภาษาของเขาเราก็เรียนแบบไม่ได้
เราก็ทำไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไง

อย่างคุณพี่นี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมค่ะเป็นลูกศิษย์

เหมือนพระจะมีผู้นำสวดแล้วก็โยมสวดตามหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ธรรมดาสวดมนต์แล้วก็เหมือนเขาไปสวดตามวัดพันยักษ์อะไรนี้
แล้วเขาก็จะเป็นอาการของเขาเองค่ะ
อีกหนึ่งลูกศิษย์ค่ะนางสำราน
ก็เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของที่ดิน
ปล่อยให้เช่ากับนายปรีดา
ก่อนหน้านี้นายปรีดาเป็นช่างตัดเสื้อให้กับโรงงานของพี่ชายเธอ
แต่นายปรีดาสนใจเรื่องสวดมนต์ซึ่งเธอก็ชอบเหมือนกันเลย
สร้างบ้านหลังนี้ให้นายปรีดาเช่าเดือนละห้าร้อยเอง
จริงแล้วอยากให้นายปรีดาอยู่ฟรีด้วยซ้ำ

เธอเองบอกว่าโอ้โหเกือบจะถูกตัดขาดจากญาติพี่น้องเลยอะค่ะ
พอใจอะไรไม่รู้ เขากลัวว่า ป้าจะยกที่ดินให้ แม่นี่ที่มาทำเนี่ย เขาก็เลยพูดบอกคนอื่นชาวบ้านว่า ทำให้พี่น้องแตกแยกกัน ก็เลยว่าโอ้กูไม่เคยทำให้พี่น้องแตกแยกกันหรอกมีแต่พี่พี่แหละทำให้พี่น้องแยกกันเองจะไปบอกชาวบ้านเขาได้ไงตัวเองทำเอง
เราก็ไปคุยกับพี่ชายของเจ้าของบ้านเช่านะฮะ
พี่ชายของป้าสำรานนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้นายปรีดาเนี่ยเคยเป็นช่างตัดเสื้อในโรงงานของเขา
แล้วมาบอกว่าชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะ
เขาก็ชอบสวดมนต์ก็เลยให้นายปรีดาเนี่ยใช้พื้นที่จัดพิธีสวดมนต์ทุกวัน
พอทำไปเรื่อยนายปรีดาเริ่มแล้ว
เริ่มตั้งตัวเป็นอาจารย์ทำพิธีเข้าทรงดูดวงใช้ภาษาเทพ

และหนึ่งในนั้นก็คือนางสำรานน้องสาวของเขานะครับ
ญาติอีกคนนึงก็บอกว่าก็หนักใจที่นางสำรานเนี่ยหลงเชื่อมาก
ถึงขั้นเอาที่ดินไปให้เช่าแบบถูกไม่ยอมฟังลูกหลานญาติพี่น้องคนอื่นเลย
ถ้าคนมาดูหมอมาดูอะไรเขาเขาจะบอกว่าคนนั้นมีเคราะห์อะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ต้องมาอยู่มารักษาตัวอยู่นี่จนกว่าจะหายอย่างนี้
แต่ที่ผมไม่ชอบคือการที่เขามาคือหนึ่งด่า
ใครไม่เห็นด้วยกับเขาเขาจะด่าจะว่าจะสาบจะแช่ง
ตะโกนเสียงดังไหนเวลาเขาส่งมาในเสียงดังสนั่นวันไหวในช่วยฟังดู

คือคนที่เข้าบทสวดแล้วคนที่เข้ามาสวดกับเขาทุกเย็นทุกค่ำ
ถ้าไม่มาเขาจะพูดแช่งชักหักกระดูกเลย
ไม่ได้ด่าธรรมดานะถึงขั้นกูจะทำให้มึงเป็นนั่นเป็นนี่
อืมแต่บอกว่าตัวเองไม่ได้ด่า

ร่างทรงด่าเจ้าแม่ด่า
ใช่ญาติพี่น้องนี่ก็คือเป็นญาติกันหมดนะที่กัน
ก็คือแตกไม่ไม่ไม่แต่ก่อนนี้ถูกกันอะไรพูดคุยหัวเราะ
ตอนนี้นี่ยังพูดคุยกับเขาไม่ได้เลยเขาด่าเออโดนโดนสองเฟสนี่ด่า
ก็คือแบบมันเป็นมันยังไงล่ะมันก็อยู่ไม่เป็นสุขเนอะคนเรา
พ่อแม่พี่น้องไม่ถูกกัน
หลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเอาไว้ ถ้าในส่วนของสำนักพ่อปู่ฤษีอะไรเนี่ยยังไม่พบอะไรที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย
แต่ว่าตัวของ ผู้ที่เป็นภรรยาของนายปรีดาเขาเนี่ยเขาก็มีคดียักยอกทรัพย์ติดตัวอยู่
ก็ถูกส่งตัวไปให้เจ้าของพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ